ตั้งหน้าตั้งตาดูไทยรัฐทีวีกันไปยาวเลยโดยเฉพาะช่วงนี้
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่ขอพรศักดิ์สิทธิ
ที่ชาวบ้านเขาว่าศักดิ์สิทธิ์กันมากมีที่ไหนอย่างไร

ที่แรกที่จะพาไปนะคะก็คือบรรยากาศภายในวัดทรงเสวยค่ะ
อยู่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ใช่แต่เป็นไอ้ส้มฉุนยักษ์นะคะตัวใหญ่เลยนะคะ
ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยทางวัดเขาก็มีการวางมาตรการเข้มงวด
เพื่อที่จะเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าไปในตัวด้วยแบบนี้
คุณต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนล้างมือก่อน
ทางวัดเนี่ยเขาจะอนุญาตให้เข้าไปได้ในเฉพาะพื้นที่ตรงลานนะคะ
ลานกว้าง ลานไอ้ส้มฉุนด้านหน้า ซึ่งเป็นพื้นที่โล่ง นี่ เออ
แต่ด้านบนสาลายังคงปิดค่ะปิดไว้ชั่วคราวเพื่อป้องกันความแออัดนะคะ
ส่วนวิธีการที่เขาจะไปขอโชคขอลาบกันเนี่ย
บางคนเขาก็ไปจุดทูปเมื่อกี้เราให้ดูกันไปแล้ว
ก็คือการจุดทูบส้มฉุนพารวยเพื่อเป็นการลุ้นเลขที่ก้านทูบ
แล้วก็หวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ที่ผ่านมาเขาบอกว่าก็เคยมีคนดวงดีถูกรางวัลกันมามากกว่าสามสิบงวดแล้ว
ครับผมอีกหนึ่งวัดก็ดังจริง วัดวาง วัดวาง
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ชาวบ้านอย่างเธอคนนี้นางสาวอริสรา บุตรเงิน
เป็นเซลล์ขายรถยนต์อายุสามสิบสองปีนะ
นำเครื่องเส้นไหว้แก้บนไอ้ไข่สามนครพร้อมจุดประทัด

แปลว่าต้องโชคดีหนักมากเหมือนกันนะ คือเธอเล่าให้ฟังแบบนี้น้องใบตอง
นางสาวอริสราจะบอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แวะมาไหว้ขอพรนั่นแหละโดยขอให้ทำยอดขายได้เพิ่มขึ้น
ก็ปรากฏว่าเธอได้สมใจนะเธอเป็นเซลล์ขายรถอะ
เธอได้ยอดขายเดือนหนึ่ง หกถึงเจ็ด คัน
บางคันเนี่ย ไม่ใช่บางคันบางเดือนได้ถึงสิบคัน
แถมยังได้เลขปลายประทัดมาด้วย
โอ้โหแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคในทุกงวดที่ผ่านมา
น่าอิจฉาจริง

แล้วยังไงอะเอ้าเธอได้เลขปลายประทัดมา

ว่ารวมไปแล้วประมาณห้าสิบใบ

แล้วแต่แล้วแต่แบบว่าความต้องการของแต่ละบุคคลก็แล้วกันเนาะ
ส่วนอีกหนึ่งวัดนะคะวัดปางมะกงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีกลุ่มชาวบ้านพากันไปไหว้
ไปขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่โคตรเศรษฐี
และก็แม่ตะเคียนทองสองพี่น้องที่มีชื่อว่าแม่สบายเงินกับแม่สบายทอง
ชาวบ้านบอกอีกด้วยนะว่ามีเคล็ดลับในการขอพรให้สำเร็จสมปรารถนาด้วยนะ
ก็คือวิธีการไปกระซิบข้างหูรูปปั้นไง
กระซิบกันแบบนี้กระซิบเสร็จแล้วยังไงต่อคุณ
ก็มาบอกกับเจ้าแม่สบายเงินสบายทองที่อยู่ใกล้ใกล้กันน่ะครับ
แค่นี้เองเป็นเคล็ดลับเล็กน้อยเขาบอกว่าขอพรแบบนี้แหละ
หลายคนประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาบสมหวังดั่งใจกันไปก็มากมาย
สำหรับไอ้ไข่โคตรเศรษฐีนี้นะคะ
ทางวัดนำมาจากวัดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
หลังจากที่มีการปลุกเสกแล้วก็ถือว่าเป็นไอ้ไข่ที่มาอยู่ทางภาคเหนือ
อยู่บนดอยสูงท่ามกลางวิวทิวทัศน์ของวัดที่สวยงามมาก
ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยากจะเชิญชวนจริง
จริงแล้วเนี่ยใครไม่ได้ขอโชคขอลาบเนี่ยเข้าวัดกันได้นะ
ไปทำบุญเสริมสิริมงคลกันได้เหมือนกันนะคะ